ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น

ข่าวในช่วงวันสองวันนี้นะคะแต่จริงแล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้นะคะแต่ข่าวเนี่ย มาหลังจากที่มีการนัดพูดคุยกัน
ระหว่างคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเสียน้องยูโรไปแล้วนะคะ
กับทางโรงพยาบาลก็เพิ่งจะมีข่าวเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ย
ยังมีข้อสงสัยอยู่อีกเยอะซึ่งดูจากเรื่องราวเนี่ย
ไม่ได้ติดใจในแง่ของว่ามันอาจจะเกิดแบบนั้นได้
มันอาจจะเป็นแบบนี้ได้แต่ติดใจเมื่อมีการชี้แจง
แล้วก็เมื่อฟังโรงพยาบาลอธิบายก็เลยเกิดข้อสงสัยขึ้นมาหลายเรื่อง
รวมถึงเอกสารที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะว่า
ทำไมมีตราคุดสองใบคนละที่กันนะคะแล้วที่เขียนสาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ย
ก็จากคนละที่กันนะคะพ่อกับแม่เขาก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย
มันเป็นแบบไหนกันแน่วันนี้คุยกันกับทางฝั่งของคุณแม่น้องยูโร
คุณสาธิธรจันแก้วแล้วก็คุณพ่อนะคะคุณจิรศักดิ์เจริญสุขสวัสดีค่ะ
แน่นอนต้องบอกว่าเสียใจด้วยจริงๆนะแม้ว่าน้องยูโรจะไม่ใช่ลูกคนแรกของคุณแม่นะคะ

เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าตัวเล็กเนี่ยอยู่จะเป็นที่แบบลุมกันรักเลยในบ้าน
ใช่ค่ะ ทุกคน รอเขา มาก ใช่ครับ ทุกคนรอ รออย่าง
เมื่อสักครู่นี้คือตอนที่เราเห็นคุณพ่อเดินเข้ามาเนี่ย

รถชนหลังปีใหม่ครับ

คือตอนท้องน้องได้ประมาณสองเดือนค่ะ
รถชนสาหัสเลยค่ะ
ผ่าตัดใส่เหล็กตอนนี้ก็ยังใส่เหล็กยังเดินไม่ปกติ

ไม่เป็นไรยังไงคุณพ่อต้องกำลังใจเข้มแข็ง
แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าจะกำลังใจเข้มแข็งมาก
เพราะว่าโทษนะคะดิฉันพูดแบบตรงไปตรงมา
คือเป็นคนธรรมดานี่แหละประชาชนคนธรรมดานี่แหละ
แต่สงสัยติดใจทำไมลูกตาย
ก็เลยคิดว่าคงจะต้องมีการทวงถามสิทธิ

คือว่าไปรอนานสุดท้ายน้องเสียชีวิต

คือสงสัยว่า เด็กเนี่ยเกิดการหายใจผิดปกติ
ตั้งแต่ช่วงช่วงเช้าของวันที่น้องจะคลอดอะวันที่แปด
ช่วงสายคือเก้าโมงน้ำค่ำก็แตกเป็นสีเขียว
เราไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะคะณ
ตอนนั้นไม่มีไข้แล้วความดันก็ไม่มีความดันปกติ
อยากรู้ว่าหมอใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินว่า
คนนี้จะได้ผ่านะคนนี้จะไม่ได้ผ่าตอนนี้
จะต้องรอ และต้องรอถึงเมื่อไหร่อะไรยังไงอย่างนี้ค่ะ
คุณแม่แค่สงสัยว่าภาวะเราแบบนี้
เราคิดว่าน่าจะไม่ต้องรอใช่ไหม
คุณแม่คิดถึงเรื่องของการผ่าผ่าตัดเลยใช่ไหมคะ

สิ่งแรกที่บอกเหตุเราไม่ใช่ตัวแม่แต่เป็นที่ตัวน้อง

คือเขาหัวใจเต้นผิดปกติ
ก็คือเราเจ็บท้องวันที่เจ็ดใช่ไหมคะ

ก็มีไข้มีไข้ก็ได้กินยาลดไข้ค่ะ
แต่พอช่วงหกโมงเช้าเนี่ยของวันที่แปด
ที่วัดค่าการเต้นของน้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าน้องหัวใจเต้นผิดปกติ

ให้ออกซีเย็นตอนนี้ก็เริ่มใจเสียแล้วค่ะ
ว่าน้องเป็นอะไรอยู่ข้างในคือ
เขาอยู่ข้างในเขาบอกเราไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไร
เราก็ไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกับเขา
เขาอยู่ข้างในเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โมงเช้าวันที่แปดรู้ว่าลูก
หัวใจผิดปกติแล้วนะเต้นผิดปกตินะคะ ใช่ค่ะ

แตกตอนเก้าโมงเป็นสีเขียว

น้ำค่ำเนี่ยจากที่หนูคือดูค่ะ

น้ำค่ำเนี่ยจะเป็นสีใสหรือสีขุ่นเหมือนเหมือนตกขาวอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะหนูก็ยิ่งตกใจว่าทำไมถึงออกมาเป็นสีนี้
แต่ก็มีพยาบาลเข้ามาดูอยู่ค่ะ ก็ อืม

ก็คือก็เข้ามาทำความสะอาดแค่นั้นแหละค่ะ
แล้วเขาก็ไปแจ้งแพทย์
เท่าที่เห็นนะคะคือไปแจ้งไปแจ้งแพทย์ว่า

น้องหัวใจเต้นผิดปกติตอนกี่โมง
แต่ตอนนี้มีน้ำค่ำแตกด้วยเป็นสีเขียวอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ยังไม่มีไม่น่าจะเป็นเหมือนแบบ

ผู้หญิงเนี่ยหนูไม่แน่ใจว่าเป็นหมอหรือว่าเป็นอะไรอะค่ะ
เข้ามาดูแต่ก็ไม่ได้บอกว่า
เกิดจากเพราะอะไรทำไมถึงน้ำค่ำถึงเป็นสีเขียวอะค่ะ
คือเข้ามาดูพร้อมกับพยาบาลณตอนนั้นเฉย
แต่พอช่วงบ่ายค่ะจะมีหมอ
คนนี้น่าจะเป็นเหมือนหมอที่ที่อยู่ในช่วงเวรนะคะ

ลงมาค่ะ ลงมาดูตามเคสคือมีเตียงรอนรอคลอดนะคะ
แต่ พยาบาลก็แจ้งแล้วนะคะว่าเตียงนี้นะคะ
ที่ที่มีปัญหาว่าน้ำค่ำเป็นสีเขียวน้องหายใจผิดปกติอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้มีการเดินมาดูหนูที่เตียง

ก็เห็นว่าเป็นหมอค่ะพยาบาลแจ้งไงคะ
เราได้ยินเราได้เห็นว่าพยาบาลเนี่ยแจ้งว่าคุณหมอคะ
ได้ยินเขาพูดกันใช่ได้ยินเขาพูดนอนดู
เรามองเห็นตัวไหม ใช่เห็นค่ะเห็นทุกอย่างที่เป็นหมอคนนี้ค่ะ
ที่คุณสถิธรนอนอยู่เนี่ยคือเป็นไม่ใช่ห้องฉุกเฉินเนาะ

แล้วคุณหมอที่ลงมาไม่ได้เดินมาถึงเตียง อยู่ไกลกันแค่ไหนคะ ไม่ได้เดินมาเลยค่ะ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

คือเขาต้องคอยวัดค่าการเต้นของหัวใจของน้องค่ะ
จะต้องมีใบเป็นกราฟเขาต้องมาคอยใบเอาใบกราฟใบอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วสุดท้ายที่เขาผ่าคลอดนี่เพราะอะไรคะ เป็น
เป็นหมออีกคือเป็นเหมือนช่วงต่อเวรของหมอค่ะ
เขาดูแล้วว่าคลอดเองไม่ได้แน่

เปิดแค่สองเซนเหมือนเดิม
เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนี้ไม่ได้แล้ว

ซึ่งหมอคนนั้นมาเจอหน้าเราตอน

แล้วมีใครมาแจ้งเราคะว่าเราต้องผ่าคลอด

แสดงว่าคุณก็รู้ตอนที่เข้าไปในห้องผ่าเลยว่าหมอเป็นอีกคนนึง

แต่คือหนูก็ไม่ก็คือขึ้นเตียงแล้วค่ะ
แล้วแพทย์เนี่ยก็ใส่เป็น
ก็คือเตรียมคลอด ใช่ใช่หนูเข้าห้องไปแล้วหนูก็
ซึ่งเอาเท่าที่เขาเล่าก่อนนะ

พอภรรยาเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ตอนนั้นประมาณสองทุ่มผมได้โทรไปที่ห้องคลอด
ถามว่านางขาวไตซอนจันแก้วได้ผ่าหรือยัง
เขาบอกว่ายังนะสองทุ่มครึ่งถึงจะได้ผ่า
รอตามคิวว่ามันมีคิวอยู่รอตามคิว

แล้วผมก็ถามว่าถ้า
หมอบอกว่าถ้าเกิดเด็กผิดปกติหรืออะไร

ตอนนั้นก็มีน้องแฟนน้องอยู่ก็มีแม่แม่ยายอยู่ด้วย

เดี๋ยวที่โรงพยาบาลโทรมาแจ้งนะไม่ต้องเป็นห่วง
ก็บอกว่าใจอุ่นไม่เป็นไรแน่นอน
ตั้งแต่คุณสาธิธรเข้าโรงพยาบาล

แต่ว่ามันต่อเนื่องมาถึงตีห้าแล้วก็หกโมง
ที่บอกว่าน้องหัวใจเต้นผิดปกติของวันที่แปดเนี่ยนะ
ตั้งแต่คืนวันที่เจ็ดจนกระทั่งก่อนผ่า
ก่อนผ่าเนี่ยคุณพ่อรู้ไหมว่าเกิดอะไรกับลูกและภรรยาบ้าง
ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลยครับ
เพราะว่าแฟนทำงาน แต่มีน้องสาวมาสองคน ทำงาน น้อง

ที่คนไข้เป็นญาติคนไข้ที่อยู่หน้าห้อง

กระทั่งผ่าสองทุ่มครึ่งออกมาสามทุ่มเศษตามข่าว

แล้วมารู้เรื่องน้องยังไง
ลำดับที่พ่อและแม่รู้เรื่องหลังจากออกจากท้องแม่แล้ว

วันที่เก้าผมได้โทรมาที่ห้องพักฟื้นหลังผ่าตัด
บอกว่านางสาวจริธรคลอดหรือยังได้ผ่าหรือยัง

ผมก็ถามว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อันนี้ยังบอกว่าให้พ่อมาดูเอง

จนกระทั่งผมโทรไปหาน้องแฟนน้องอีกคนนึง
บอกเออไปดูพี่ให้หน่อยว่าผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมบอก
ได้ได้เดี๋ยวหนูไปดูให้
ไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บน้องโทรมาหาผม
ตอนนั้นเขาบอกแค่ว่าน้องอาการแย่ อ่าอ่าเป็น

ปุ๊บอันนี้ผมก็ลางานมาเลยออกออกงานมาขี่มาที่โรงพยาบาลมาถึงปุ๊บ
ขึ้นไปปุ๊บได้เจอหมอผู้หญิงอายุมากแล้ว อ่า
เขาบอกว่าน้อง สำลัก น้ำค่ำแล้วก็ได้ดูดลมที่เข้าลงปอด

ใช่ครับแล้วนี้มีเลือดออกที่ปอด
ก่อนหน้านั้นเขาได้เจาะปอดแล้วถ้ามีเลือดออกมาเยอะอ่า
เป็นหมอบอกนะหมอผู้หญิงบอกได้เจาะปอดแล้ว
มีเลือดออกมาเยอะตอนนั้นผมยังไม่รู้

แล้วก็ผมก็ถามว่าอาการน้องเป็นไงบ้าง
บอกว่าอาการแย่ห้าสิบห้าสิบ ต้องดู
ต้องต้องดูต่อนาทีนาทีเลยครับ
ตอนนั้นที่คุณพ่อไปถึงเนี่ยคือเขาบอกว่า
คือน้องเป็นอะไรได้ผ่านการรักษาแบบไหนมาใช่ไหมคะ
แล้วก็บอกว่านะตอนนั้นคือน้อง๕๕
ใช่ครับ เอางี้นะขอตัดแบบย่นเข้ามา
คือหลังจากที่พ่อไปถึงเนี่ย
อีกกี่ชั่วโมงเขาถึงแจ้ง ว่าน้องไม่อยู่แล้วประมาณ

ให้ยา ให้อะไร อย่างเงี้ย ให้ ยาตุ้นทุกอย่างทุกอย่าง อ่าซึ่ง

ก็คือวันคือช่วงตอนกลางคืนพอเราขึ้นมาห้องพักฟื้นเนี่ย
เรารู้สึกตัวถามกับพยาบาลนะคะ อ่าอ่า

อะไรอย่างนี้ด้วยความที่เราแบบเบอร์ยาด้วยแล้วก็เพลียหลับ
พอเช้าขึ้นมาเนี่ยตื่นขึ้นมาเขาก็ มี พยาบาลข้างบนนะคะ
โทรมาแจ้งว่า ให้คุณแม่ขึ้นไปดูน้อง

ซึ่งจังหวะที่พ่อกับแม่ขึ้นไป
ได้เจอน้องค่ะแต่น้องคือนอนอยู่ในตู้
มีสายมี ท่อ ใส่มีสายทุกอย่างมีท่อ

น้องยังหายใจอยู่นะ ใช่ไหมตอนนั้น
ก็หายใจด้วยเครื่องมีเป็น
ท่อมีท่อใส่ แล้วสุดท้ายยังไงคะ?
น้องก็นอนมีให้ยาให้อะไรแล้ว
วันที่สองคือมันมันมีการเจาะท้องน้องค่ะเพราะว่ามีลมมีลม

แล้วก็ปอดเจาะเพื่อที่จะระบายเพื่ออะไรอย่างนี้
มันมีเลือดออกในปอดมีอะไรอย่างนี้ด้วย
อันนี้บอกว่ายังยังให้คำตอบไม่ได้ยังไม่รู้
น้อง เสียวันไหนคะ?

ก็คือว่า หมอตรงนั้นนะคะบอกว่า
ตอนนี้น้องอยู่ได้เพราะว่ามียา ที่กระตุ้นเข้าไป มียา ใช่
ถ้ายาหมดฤทธิ์ก็น้องก็จะเป็นอย่างนี้จะแย่อีก

โทษนะคะภาพภาพนี้คือมีคุณพ่อคุณแม่นะ
ไอ้เจ้าตัวเล็กตรงกลางเนี่ยคือลูกชายคนโต
ขวบที่ว่า แล้วก็จริงๆแล้วที่เราเบลอภาพเนี่ย ใช่ค่ะ
คือคุณแม่อุ้มยูโรอยู่ เจ้าตัวเล็ก ใช่ค่ะ

เสียแล้วครับ
อันนี้เป็นภาพที่เราตั้งใจถ่ายหรือเปล่า
คือเราตั้งใจจะถ่ายเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราเองค่ะ

ก็คืออยากจะถ่ายรูปน้องเฉยตอนแรกไม่ได้อยากจะถ่ายอย่างนี้ค่ะ

แต่เขาบอกว่าไม่ได้เขาให้ถ่ายไม่ได้

เรียกให้เอาลูกชายอยู่ไหมเอาลูกชายมาถ่ายด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เหมือนเป็นรูปครอบครัวเพราะว่ามันจะไม่มีอีกแล้ว
คือรูปสี่คนเนี่ยเป็นรูปที่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ถ่าย

หลังจากที่คุณแม่จริงแล้วคุณแม่ขอถ่ายแค่รูปน้อง

คือ ยูโรเนี่ย
หลังจากที่เขาวิกฤตมาประมาณสักวันหนึ่งใช่ไหม
ก็คือวันเกือบสองวันเต็ม

เรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งหัวใจหยุดหยุด หยุดเต้นไปเลยค่ะ
เขาก็ถอดเครื่องช่วยใจออก อืม

เหมือนก็เข้าใจสถานการณ์สภาพการนะคะ
คุณผู้ชมพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ข้อสงสัยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ลูกเขาจากไปแล้ว
และเขายังไม่ได้โทษนะคะ
เขายังไม่ได้ทำศพลูกนะคะและมีการคุยกับโรงพยาบาล
เขาถึงสงสัยในช่วงของการสนทนากับโรงพยาบาล
ว่าทำไมมันมีหลายอย่างที่เขาสงสัยแต่ไม่ได้คำตอบสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนแรกที่พ่อและแม่ของยูโรออกมา
ยังไม่ได้มีอะไรคาใจมากนัก
แต่แน่นอนสงสัยตั้งแต่ตอนที่เข้าไปว่าเอ๊ะทำไมถึงมีวิธีปฏิบัติแบบนี้

แต่หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วเนี่ย
ไปคุยกับทางโรงพยาบาลได้ยังไง มีเอ่อ
โรงพยาบาลนะคะนัดโทรมานัดว่า
เดี๋ยวขอคุยด้วยหน่อยเป็นวันจันทร์ที่สิบห้า ตอนสิบโมงค่ะ
เราก็เข้าไปคุย ก็คือมี รองผอมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็คือเราก็เขาก็เลยบอกว่าถ้าเรามีคำถาม

คำถามแรกที่ถามคือ น้ำค่ำหนูแตกเป็นสีเขียว
น้องหายใจผิดปกติ ทำไมหมอไม่พาให้หนู
คำตอบที่ได้คือติดเคสอื่นอยู่ที่สำคัญกว่าเคสเรา
ได้คำตอบแค่นี้ค่ะ สั้นๆ อืม
และทำไมน้ำคร่ำถึงเป็นสีเขียวคะ
มันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้
คือเราเป็นคนบ้านค่ะ
จนธรรมดาไม่มีเงินไปเรียนหมอแบบเขา
เราเลยไม่เข้าใจความหมายของแพทย์ อืม
ไม่เข้าใจว่ามันหมายความว่าอะไรทำไมถึงเป็นไปได้

ตอนที่หัวรายการบอกเนี่ยนะคะมันมีเอกสารสองชุด
แล้วก็ตัวที่เขียนสาเหตุการตายเนี่ยไม่ได้เขียนในลักษณะเดียวกัน
คืออันหนึ่งของโรงพยาบาลแน่ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ

โรงพยาบาลอีกที่หนึ่งค่ะ

ตอนนั้นที่เราเอาไปชนะสูตรอีกที่หนึ่งเพราะอะไร?
ก็คือตอนแรกเนี่ยทางโรงพยาบาลเนี่ย
ไม่น่าจะรู้ว่าหนูยังไม่ได้ทำการเผาน้องอะค่ะ

ว่าไม่เชื่อว่าน้องสำลักน้ำค่ำ

เราบอกว่าได้ค่ะเพราะว่าน้องยังอยู่
เก็บศพน้องไว้อยู่ที่วัด
แต่ทีนี้หนูขอกลับไปปรึกษาญาตินิดนึงค่ะ
ด้วยความที่เรายังเด็กเราก็จะกลับไปปรึกษาญาติ
จะโทรแจ้งกลับมาที่โรงพยาบาลอีกทีหนึ่ง

แล้วคือช่วงช่วงเย็นนะคะเราก็โทรไปแจ้งว่าเราจะผ่าน้อง
เขาก็โทรกลับมาอีกว่างั้นขอเปลี่ยนใบ เป็นหนังสือรับรองการตายอะค่ะ
โทรมาหาผมบอกคุณพ่อเดี๋ยวทางโรงพยาบาลจะจัดการให้นะ
คุณพ่อไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยว ต้องแจ้งความ ไม่ต้องแจ้งความ
เดี๋ยวทางโรงพยาบาลจัดการให้ค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้คุณพ่อ
ขอแค่เอาใบค่ะ ไปเปลี่ยน ว่า จะจะเปลี่ยนว่าจากสำลัก น้ำค่ำอะไรอะค่ะ อ่าใบไปเปลี่ยนให้ เขา
เปลี่ยนเป็นไม่ทราบสาเหตุการตาย ทีนี้ที่บ้านก็เลยติดใจค่ะ เพื่อเพื่อจะผ่าน ติดใจ
ว่าใบสำคัญอย่างนี้สามารถเปลี่ยนได้ด้วย
คือเขาเป็นคนโทรมาทางโรงพยาบาลเป็นคนโทรมาเพื่อขอเอกสาร ใช่ใช่
แล้วจะไปเปลี่ยนรายลักษณอักษรในเอกสารนั้น
ให้เป็นว่าไม่ทราบสาเหตุการตายเขาพูดแบบนี้ในโทรศัพท์เลยเหรอ
เอางี้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวกลับมาใหม่นะ
ขอคุยกับทางฝั่งผู้ที่จะดำเนินการให้นะคะ
คือจริงเราติดต่อทางโรงพยาบาลนะคะทางผู้บริหารโรงพยาบาล
ทราบแล้วว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องนี้นะคะ
แต่ว่าท่านคิดว่าคงจะต้องเป็นคนที่คุมการทำงานของโรงพยาบาลอีกที
ก็คือนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
คุณหมอนรงตั้งตรงไพโรธคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ค่ะ
คุณหมอเรื่องนี้ถึงคุณหมอแล้วใช่ไหมคะ
ทราบเบื้องต้นครับท่านทราบเบื้องต้นครับตอนนี้ทราบเบื้องต้น

คือการที่โรงพยาบาลคู่กรณีเนี่ยนะคะ
โทรศัพท์ไปหาพ่อแม่ของเด็กแล้วบอกว่าจะจัดการทุกอย่าง
ขอให้เอาใบที่ระบุสาเหตุการเสียชีวิตมาเนี่ย
แล้วเขาจะเปลี่ยนว่าเป็นไม่ทราบสาเหตุการตายเนี่ย
อันนี้มันมันอยู่ในข่ายลักษณะไหนมันมีคำอธิบายไหมคะ
ผมตอนนี้เรื่องนี้ยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าเท่าที่ทราบเบื้องต้นก็คือว่า
แพทย์เนี่ย วินิจฉัยสาเหตุการตายเบื้องต้นไปว่า
สำลักน้ำค่ำใช่ไหมฮะ ประมาณนั้น
อันนี้เท่าที่ทราบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการ
ชนะสูตรศพโดยวิธีการผ่าตัดซึ่ง อันนั้นคงจะทราบสาเหตุที่แท้จริงนะครับ
คงต้องรอต้องรอผลอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการของโรงพยาบาลที่ทำ
คุณหมอคะ ค่ะคุณหมอคือมันมีการลงสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยนะคะ นิติเวชไหมครับ
ของโรงพยาบาลที่ที่ทำคลอดนะคะกับทางพ่อแม่เขาไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
แล้วก็ระบุสาเหตุการเสียชีวิตเวลาเวลาตรวจสอบเนี่ยมันเอามาประกบตรวจสอบกันยังไงคะ
คือจริงการวินิจฉัยสาเหตุการตายเบื้องต้นของโรงพยาบาลที่ สมมติว่าเราวินิจฉัยการเบื้องต้นไปเนี่ยครับ
เป็นการคาดเดาเฉยคาดการณ์น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่สาเหตุที่แท้จริงเนี่ย
ถ้ามีการส่งไปชนะสูตรศพ ก็สถาบันนิติเวชที่มีอย่างอย่างที่ปทุมก็มีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยจะเป็นหมอนิติเวชซึ่งหลังจากการผ่าตัดศพแล้วดูเซลล์ดูอะไรแล้วเนี่ยนะครับ
ก็จะทราบสาเหตุการตายที่แท้จริง อันนั้นอัน นั้นอันนั้นอันนั้นอันนั้นถูกต้องที่สุด ค่ะ
ต้องรอรอธรรมศาสตร์รู้สึกจะไปส่งธรรมศาสตร์นะครับ

อันนั้นคือผลคือสาเหตุการตายที่แท้จริงอยู่ตรงนั้น
แต่ว่าที่สาเหตุที่โรงพยาบาลออกไปเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ในกรณีที่ เขายังไม่ไปชันสูตรศพหรือไม่ไม่ได้พิสูจน์ศพไม่ไม่ได้พิสูจน์ศพนะครับ
ก็จะเป็นการลงใบมรณบัตรเป็นอย่างนั้นไปนะครับซึ่งการเบื้องต้น

คือคนที่จะดำเนินการในการตรวจสอบแล้วก็สรุปสุดท้ายออกมาเนี่ย
คือเป็นสาธารณสุขจังหวัดหรือเปล่าคะ
คือตรงนี้เนี่ยเราคงจะมีการ สอบข้อที่จริง
เดี๋ยวรอให้มีตั้งเรื่องขึ้นมาก่อนนะครับ
ก็คงจะตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงในทางการแพทย์นะครับว่า
การรักษาพยาบาลนั้นถูกต้องตามหลักวิชาการหรือไม่อะไรทำนองนี้
พอเห็นภาพค่ะคุณหมอเดี๋ยวเราอาจจะได้ตามความคืบหน้ากันอีกนะคะ
ขอบคุณ สำหรับตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ ครับครับ ครับครับครับยินดีครับยินดีครับครับครับ

เพราะว่าในตามข่าวบอกว่าถึงแม้ว่าเบื้องต้นจะมีออกมาแล้วใบหนึ่งนะคะ
แต่ว่ายังต้องรอละเอียด ตามข่าวใช่ไหมคะสองเดือน สองเดือน
คือจนถึงตอนนี้หลังจากวันนั้นที่ไปคุยกับทางโรงพยาบาล
แล้วก็เขาโทรมาได้คุยกับเจ้าที่โรงพยาบาลคนไหนอีกไหมคะ

ไม่มีค่ะ ยังไม่มีการติดต่อกลับมา ยังยัง
เขารู้ไหมว่าเราต้องการขอความเป็นธรรมและต้องการความชัดเจน
ถึงเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวขึ้นมาเขารู้ไหม

คือตอนนี้เรารู้แล้วแต่หมายถึงว่าก่อนหน้านี้รู้ไหม

ก็คือณวันที่ที่ไปคุยอะเขาน่าจะเขาน่าจะเข้าใจจุดประสงค์ของเรา

ถามตรงค่ะทราบใช่ไหมว่าเรื่องลักษณะแบบนี้มัน

คือถ้าผลออกมาเนี่ย

เพราะอยากให้ยูโรเป็นคน

ที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้
อยากอยากให้การสูญเสียของน้องเนี่ย

ขอให้ออกมาอย่างกระจ่างไม่ว่าจะออกมาแบบไหนนะคะ

ต้องเข้มแข็งนะเพราะยังมีเก้าขวบอีกคนนึงนะ

เพราะว่าเรื่องนี้จริงแล้วคุณผู้ชมอาจจะได้ยินจนคุ้นหูนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดข่าวจะจบไปแบบไหนต้องตามค่ะ